น้ำร้อนนะคะอ่างอาบน้ำร้อนนะคะในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
นักท่องเที่ยวเขาก็แห่ไปอาบน้ำร้อนนะคะเพื่อเป็นการสัมผัสความมงคล
เขาบอกว่าจุดนี้อาบแล้วช่วยคลายหนาวด้วยนะ

ต้องค่ะช่วยคลายหนาวเพราะว่ามีบ่อน้ำพุร้อนเยอะมากในพื้นที่อำเภอสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
นี่นี่ก็ตักแบบนี้เลยโอ้โหแบบฟิลแบบอุ่นนะ
สวมกางเกงตัวเดียวแบบนี้แหละมีขันมีภาชนะไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตักน้ำที่แบบอุณหภูมิสูงเพื่อเป็นการอาบรับความสิริมงคล
รับน้ำร้อนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก นะคะ
ทีนี้ประเด็นก็คืออากาศเนี่ยคือมันหนาวเย็นไง
เขาบอกว่าการอาบน้ำผู้เนี่ยก็ช่วยคลายความหนาวเช่นเดียวกัน

จุดนี้ที่บริเวณเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงนะคะ
ในพื้นที่ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
และที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกว่าความสิริมงคลที่เกิดขึ้น
คือมันมีเจ้าอาวาสของวัดบ้านโป่งก็คือพระครูกิติธรรมประกาศ
ท่านมาทำพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์นะคะ
เพื่อที่จะทำให้น้ำมนต์เนี่ยมีน้ำมนต์ไงสวดเจริญพิธีต่างๆใช่
แล้วก็เอาน้ำมนต์เทผ่านรางไม้ไผ่ลงไปที่บ่อน้ำผู้
ซึ่งบ่อน้ำพุอย่างที่บอกอุ่นแล้วก็ร้อน
อุณหภูมิ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยนะ

จากนั้นชาวบ้านก็ตักน้ำใส่ขันแล้วก็อาบ
แล้วก็ตะโกนเสียงชัยโยชัยโยโหร้องต้อนรับปีใหม่
กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
และที่สำคัญก็เป็นความสุขที่แบบเขานักท่องเที่ยวเดินทางไปทุกปี
เพราะว่าปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วนะคะ
ทางด้านของนายสุจินแสงแก้วนายกเทศมนตรีตำบลป่าเมี่ยง
ท่านก็บอกว่านักท่องเที่ยวสนใจเดินทางมาจำนวนมากเลย
เพราะว่าต่างก็อยากจะรับความเป็นสิริมงคล
แล้วก็สัมผัสกับอากาศหนาวท่ามกลางการอาบน้ำผู้ร้อนแบบนี้
ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ
แต่ละพื้นที่เขาก็มีประเพณีแตกต่างกันไปอ่า

บน้ำแร่ข้ามปีครับที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดครับ ครับ อุณหภูมิน้ำเป็นยังไงบ้างครับ ก็อุณหภูมิตรงนี้ก็พอดีครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีอุณหภูมิร้อนเย็นและปานกลางครับบวกนี้ปานกลางครับ ไม่ใช่วันนี้ทางเทศบาลเราก็ทำทำพิธีเจริญไอ้นิมนต์พระสงฆ์มามาเจริญพุทธมณฑลเสกน้ำมนต์ลงสู่บ่อน้ำแร่เพื่อให้เห็นเป็นน้ำมนต์ด้วยใช่ไหม
ก็เป็นภาพอีกการสัมภาษณ์หนึ่งที่ท่านนายกเทศมนตรีถอดเสื้อให้เราสัมภาษณ์นะ
ก็กลัวท่านจะหนาวก็มีคนเอาเอาน้ำร้อนคอยไล่ท่านให้ท่านอุ่นใช่ไหม
นี่ก็เป็นสีสันนะคะในพื้นที่ของบ่อน้ำผู้ร้อนที่เชียงใหม่ค่ะ
เขาบอกว่าที่บ้านโป่งสามัคคีเนี่ยมีบ่อน้ำผู้ร้อนทั้งหมดห้าบ่อด้วยกันนะ
บ่อใหญ่ที่สุดจะร้อนน้อยหน่อยเพราะว่าขนาดใหญ่
อุณหภูมิก็จะประมาณสัก สี่สิบ องศาเซลเซียสด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าการอาบน้ำร้อนเนี่ยให้ความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของการเริ่มต้นปีใหม่ในปีนี้
มดีจังเลยนะฮะเราไป